ใส่เสื้อแขนยาวนะฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ปรากฏว่าระหว่างทางครับเสื้อแขนยาวไปพันกับโซ่
แล้วก็ตัดตัดแขนขาดพี่เต้นคุณผู้ชมนะครับอ่านไปก็หวาดเสียวไปด้วย
นี่ก็อุทาหรณ์เลยไม่มีใครคิดนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ครับเนี่ยคือทางกู้ภัยเขาไปดูนะฮะคือจุดแรกที่ไปเจอครับ
ตกอยู่ข้างทางบนถนนนะครับในพื้นที่อำเภอธวัฒน์บุรีที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยรุ่นอายุสิบหกปีครับ
รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อรักษาอาการนะครับ
ก็ทางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่ข้างทางครับ
แล้วตอนไปเจอคือคราบเลือดนะครับอยู่บริเวณไหลทาง
ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์นะเขาบอกว่า
คนที่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยนะครับ
คือเสื้อแขนยาวสีเทา พันติดอยู่กับโซ่รถนะ
คือก็ไม่ได้รู้ว่ารายละเอียดนะ ยังไง ไม่รู้ว่ามันไปพันได้ยังไง
มันไปพันได้ยังไง เออนี่เราสงสัยเหมือนกันแต่ว่านะครับแต่ตามข้อเท็จจริงก็คือว่าเนี่ยฮะ
คือแขนซ้ายขาดเลยนะคุณผู้ชมครับ เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ ค่ะ
ปลอดภัยขอให้หายเร็วก็แล้วกัน
แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์ว่าโซ่มอเตอร์ไซค์หรือว่าวงล้อซี่ของมอเตอร์ไซค์ค่ะ
บางทีสวมผ้าพันคอยาวหรือถ้าเอาแบบผูกไว้ที่เอวอย่างนี้
มันเข้าไปพันได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วเหมือนกัน
ครับแต่นี่ คือแขนขาดเลยเนาะ นะครับ นะคะเออ ใช่ค่ะ